ข่าวต่อไปนี้ก่อนที่จะเล่าถามก่อนเลยว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ในจุดที่ยาบ้าหาซื้อได้ง่ายกว่าสัญญาณไวไฟ
ในจุดที่ยาบ้าราคาถูกเท่ากับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ละสิบบาทคุณคะเม็ดละสิบบาทแปลว่าอะไร
แปลว่าลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยกำเงินสิบบาทไปซื้อยาบ้าได้แล้วนะ
แล้วคนที่ไปเสพยาบ้าเดี๋ยวนี้อายุน้อยลงน้อยลงเรื่อย
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่นะคะโอ้โหถูกกว่าข้าวแกง
ยาบ้าเม็ดละสิบบาทเนี่ยเราต้องปราบกันนะเราต้องช่วยกันนะคะคุณผู้ชม
นี่เป็นภาพที่ปปศเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปรับรามยาเสพติด
ภาคแปดสนที่กำลังร่วมกับตำรวจฝ่ายปกครองค่ะ
ไปตรวจค้นชุมชนหมู่สองหมู่สามตำบลคลองท่อมใต้อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
ตามแผนยุทธการปิดล้อมตรวจค้น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก ทั่วไทย
ประชาชนปลอดภัยจากยาเสพติดอันนี้เป็นยุทธการ
แล้วก็คนที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยคือปปศนะคะเข้าไปร่วมกันตรวจค้น
ไปพบผู้เสพยาบ้าจำนวนเก้ารายน่าตกใจมาก
ในเก้ารายเป็นคนในครอบครัวเดียวกันหมดเลย
อกจากนี้ยังไปจับกลุ่มเยาวชนคุณอายุสิบแปดปี
พร้อมกับของกลางเป็นยาบ้าสองเม็ด
ไปจับกลุ่มนายอาจินล่องประดิษฐ์ของกลางยาบ้าสิบเอ็ดเมตร
จับกลุ่มนายสมพงศ์ละเอียดแก้วอายุสามสิบหกปี
ของกลางเป็นยาบ้าพร้อมกับเครื่องกระสุนปืนสองนัดค่ะ
ทีนี้การตรวจค้นในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากชาวบ้านเนี่ย
เขาร้องเรียนถึงพฤติกรรมการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชน
ประกอบกับปปศเองเขาก็มียุทธการปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่

โดยกลุ่มเป้าหมายที่เจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มเนี่ย
เป็นกลุ่มผู้ค้ารายย่อยกลุ่มผู้เสพ
เพื่อนำตัวเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
ทีนี้การดำเนินการผ่านมาพบว่ามีการมีการนำยาบ้ามาขาย
ราคาถูกเม็ดละสิบบาทอย่างที่บอกไป
จำหน่ายกันในกลุ่มผู้ค้ารายย่อย
ถามว่ายาบ้าเหล่านี้ทำไมราคาถูกนักอะ
ยาบ้าเหล่านี้ค่ะเป็นค่าจ้างตอบแทน
ในการเก็บรักษายาบ้านล็อตใหญ่
คือให้รายย่อยไปเก็บรักษายาบ้าล็อตใหญ่
ทีนี้ไอ้พวกรายย่อยก็เลยได้ราคา
ในราคาถูกเม็ดละสิบบาท
ถามว่าราคาถูกแบบนี้เนี่ยแน่นอนนะคะว่าก็
ทำให้เยาวชนลูกเด็กเล็กแดง

สามารถที่จะเข้าถึงยาบ้าเหล่านี้ได้ง่ายมากขึ้น
เพราะฉะนั้นจำนวนผู้เสพก็จะมากขึ้นถูกไหม

สำหรับยาเสพติดในบ้านเมืองเราเนี่ย